ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพิจิก ความรัก คนโสดแต่แอบสนใจเพื่อนร่วมงาน
ขอให้ใจเย็นรอสัก สองสาม เดือนค่อยเริ่มเข้าไปสร้างความสัมพันธ์
คนมีคู่ คู่สามารถช่วยเหลือในเรื่องงานเป็นอย่างดี
สุขภาพต้องระวังช่องท้องและลำไส้
ตลอดจนระบบขับถ่ายระบบทางเดินอาหาร
ต้องระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับแขนทั้งสองข้าง
อาจเกิดอุบัติเหตุหรือมีอาการเหน็บชา
การเงินมีโอกาสได้เงินก้อนเข้ามาบ้าง
เป็นผลตอบแทนจากงานประจำงานพิเศษ
และเป็นระยะเวลาเจรจาหรือดำเนินกิจกรรม
เกี่ยวกับการเงินได้ผลดี
การงานจังหวะของความสำเร็จมีอยู่
แต่ก็คว้าเอามาอยู่ในมือไม่ได้
โอกาสมีแต่มองไม่เห็นไม่ได้คว้าไว้จับไว้
คงได้แต่การงานชิ้นเล็ก
แต่งานชิ้นเล็กน้อยก็ทำรายได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์